วัดทองนพคุณเมืองเพชรบุรีหน่อย

เขาไปทำพิธีสถาปนาเจ้าแม่สบายทอง
เรือขุดโบราณจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจ้า

เมื่อกลุ่มชาวบ้านเขาพากันมาตรงนี้
เขามาทำพิธีสถาปนาเจ้าแม่สบายทอง
แล้วก็นำเรือขุดโบราณที่สร้างจากไม้ตะเคียนทองเนี่ยนะ
ขึ้นสู่แท่นวางภายในโรงเรือนค่ะ
นี่คือที่วัดทองนพคุณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ตามความเชื่อว่าเจ้าแม่จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
ดูแลชาวบ้านรวมถึงมาให้โชคให้ลาบด้วยจ้า
และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการจุดประทัดค่ะ
พอจุดประทัดเสร็จปั๊บหลังจากจุดทำยังไง
ก็ต้องไปส่องที่จุดหมายปลายประทัดกันบ้าง
เขาก็บอกว่าจะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรต่างนานากว่ากันไป
บางคนบอกโอ้ไม่ต้องดูประทัดหรอกนี่ประทัดมันชัดเจน
ชอบดูอะไรที่มันจินตนาการเยอะกว่านั้น
ก็ดูที่เรือโบราณ ดูเรือแล้วเห็นอะไรยังไงอันนี้ไม่แน่ใจจริง

ฉันชอบดูที่จุดหมายปลายประทัดมันชัดเจนดี
ก็ลองดูเอาเองคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเอง
และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเองด้วยจ้า